เรื่องที่เป็นเรื่องลี้ลับเหมือนกันนะฮะ
เด็กสิบสี่ปีคล้ายถูกผีสิงเป็นเด็กผู้หญิงนะฮะ
อยู่จากนิสัยที่กินอาหารตามปกติแหละ
หลังเนี่ยอยากกินอะไรรู้ไหมคุณ อะไรคะ?
กินเหล้าขาวกินหมูดิบ

ครอบครัวเชื่อว่าไปลบหลู่เจ้าแม่ต้นจามจุรีอายุกว่าห้าสิบปี
ก็เลยต้องพามาขอขมาแล้วก็สร้างสารเจ้าแม่จามจุรีขึ้นมาให้
นี่ครับสารใหม่ทาสีขาวจั๊วแบบนี้เลยนะฮะ
โดยนายฤทธิไกรเอ้งชวนอายุ สามสิบเจ็ด ปีพร้อมกับชาวบ้าน
ต้องนำตัวลูกสาวอายุสิบสี่ปี
มาทำพิธีขอคำมาต้นจามจุรีที่มีอายุมากกว่าห้าสิบปี
ตรงถนนเรียบทางรถไฟห้วยใหญ่
ที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชมบุรีนะครับ
หลังจากที่ลูกสาวมีอาการแปลกคล้ายกับถูกผีเข้าสิง
โดยพ่อและชาวบ้านร่วมกันนำของมาเส้นไหว้
พร้อมกับสารรูปทรงบ้านไม้มาตั้งเอาไว้เลย
เพื่อทำพิธีขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้นจามจุรี
ชาวบ้านระแวกนี้รู้จักเป็นอย่างดีและมักจะมากราบไหว้เจ้าแม่อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
นายฤทธิไกรเล่าให้ฟังบอกว่าลูกสาวเนี่ยมีอาการแปลกๆคุณผู้สื่อข่าว

อยู่ก็ชอบดื่มเหล้าขาวและยังชอบกินแบบหมูสดหมูไม่สุกเลยนะคุณนะ
เขาเห็นว่าลูกสาวมีอาการแปลกก็เลยไปถามเพื่อนลูก
ถึงได้รู้ความบอกว่าเมื่อ สี่ห้า วันก่อนนะลูกสาวแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยมาเล่นบริเวณใต้ต้นจามจุรีตรงนี้คุณ
แต่เพื่อนของลูกสาวก็ยกมือไหว้ต้นจามจุรีกันทุกคนเลย
ยกเว้นแต่ลูกสาวที่พูดออกไปว่าจะยกมือไหว้กันทำไมไม่ต้องไหว้หรอกพวกเองอะไรอย่างนี้นะฮะ
หลังจากนั้น สี่ห้า วันต่อมาลูกมีอาการแปลกฮะคล้ายกับมีสิ่งเร้นลับแฝงอยู่ในร่าง
ก็เลยพาลูกมาทำพิธีขอขมาเพราะคิดว่าพฤติกรรมแปลกของลูกฮะ
ที่ชอบกินหมูสดดื่มเหล้าขาวทั้งที่ไม่เคยดื่มนะ
เกิดจากการที่ลูกสาวลบหลู่เจ้าแม่ของต้นจามจุรี
นี่ขณะเอามาทำพิธียังเกิดอาการเลยนะ ค่ะ

อาการชักถึงพูดหลายภาษา

ครับขี่รถผ่านมาถึงก็น้องน้องนี่ก็ยกมือไหว้ถึงลูกสาวผม

ครับว่าไม่ต้องไหว้ ลบหลู่อะไรแบบนั้น

ต้องมาทำพิธีขอขมาแบบนี้นะฮะ

พ่อบอกว่าเสร็จพิธีเรื่องความเชื่อแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปหาหมอไปหาคุณพยาบาลหน่อยที่โรงพยาบาลนะครับ
ซึ่งน้องเป็นหลายโรคคุณ
โรคพุ่มพวงโรคซึมเศร้า

ซึมเศร้าหลังจากนี้ครอบครัวเชื่อว่าลูกสาว

ว่าจะเลิกกินเหล้าขาวกับหมูดิบหรือเปล่า